ดูอีกหนึ่งตำนานละกันแต่ว่าตำนานนี้ไม่เคยถูกจารึกมาก่อนคุณผู้ชม
แต่ว่าตำนานนี้คนบันเทิงนะเขานับถือกันมากเลย
ไปดูคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งตำนานของเครื่องมูเครื่องรางของไทย
เออกับภาพยนตร์เรื่องนี้หนังหน้าครูโอ้โห
สร้างขึ้นโดยผู้จัดป้ายแดงค่ะคุณบุ๊คปริญญา
และที่บอกว่าเรื่องนี้เกิดจากความเชื่อเป็นเพราะอะไรรู้ไหม
มันเกิดจากความศรัทธาของเหล่าคนบันเทิงก็เพราะว่าเรื่องนี้
ถูกปลุกตำนานเรื่องราวของการเลาะหน้าคน

เลาะหน้าคนหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
เขายอมให้ใช้หน้าตัวเองเป็นหนังหน้าครู
เพื่อให้ลูกหลานนำมาบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยคนบันเทิงค่ะลูกศิษย์หนังหน้าครู

ค่ะคุณโบซุปเปอร์วาเลนไทย
คุณต้อมรัชนีกรคุณส้มทันซินีคุณหนึ่งมาริสแล้วก็อีก
ปกติเห็นแต่ใส่ชุดแบบแซ่บขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงนะคะ
มาครั้งนี้นี่เป็นไงจำได้เปล่า โอ้ทาฟันดำด้วยอะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะมีการทาฟันดำ
แบบคนสมัยก่อนที่เขาทำกันไหมเขากินหมากไง
อกจากนี้ค่ะยังใส่เสื้อนุ่งโจงกระเบนเป็นคนสมัยก่อน
แต่งหน้าเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเหมือนมากเลย
โดยเฉพาะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมโฟกัสสักหน่อย
เขาเอาสุราใส่หายแบบนี้กินเข้าไป

ยกหายหนักขนาดนั้นเลย
แต่มีแรงยกให้แต่มึนไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
นิดนึงพี่บันเทิงไทยรัฐขอแซวนิดนึง
เล่นได้เหมือนมาก เป็น inner มาจากภายในเลยนะคะ และก่อนเริ่ม fitting เมื่อวานนี้ เนียนกริบ
ต้อมรัชนีกรแล้วก็น้องตรีนันทรัฐนะคะ
ยังได้ทำการไล่รำถวายหนังหน้าครูด้วย
คุณผู้ชมของแบบนี้เอาเลิกเอาใช้นิดนึง
พี่ต้อมค่ะพี่ต้อมรำสวยมากค่ะน้องตรีก็รำดีนะคะ
นี่คุณผู้ชมแค่วัน fitting นะเหล่านักแสดงเนี่ยเขามาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะ
อันนี้ย้ำนะแค่บางส่วนแต่จัดเต็มขนาดนี้
ผู้จัดป้ายแดงยังบอกอีกด้วยนะคะว่าพระเอกนางเอกของเรื่อง
เรื่องแบบนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
บางคนเขานับถือแล้วเขาประสบความสำเร็จนะคุณผู้ชมนะ
แต่ละคนมันแต่ละดวงไม่เหมือนกันจริง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันวงการบันเทิงนะ
ภาพยนตร์เรื่องหนังหน้าครูถ้าใครสนใจก็ลองไปติดตามกันดูก็แล้วกัน ค่ะมาคุณผู้ชมมาข่าวนี้ก็ดีขอบคุณมากๆนะ
การติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ